คุณผู้ชมฮะมาติดตามข่าวนี้กันนะครับ
ตกลงชายหาดกรรมลาที่ภูเก็ต
มีฉลามเข้ามาอยู่ใกล้ชายหาดเลยไหม
เออเดี๋ยวต้องดูค่ะเพราะว่าหลายคนเห็นข่าวนี้
ที่บอกว่ามีสัตว์อะไรมากัดน้องวัยแปดขวบแล้วเป็นแผลเวอะเลย
มันจะเป็นฉลามหรือเป็นปลาสากดำอะคุณ
แต่ว่านักวิชาการหรือว่าทางด้านของเนี่ย
พอศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ออกมาบอกเลยว่ารอยกัดแบบนี้คือฉลามแน่
ใช่ค่ะ คุณดูสิขาของเด็กชายแปดขวบโดนกัดขนาดนี้
ค่ะนี่โอ้โหน่ากลัวนะน้องอเล็กซ์ค่ะเป็นลูกครึ่งยูเครนไทยเนี่ยนะคะ
ขวบไปเล่นน้ำที่หาดกรรมลาที่ภูเก็ตนี่แหละ
แล้วก็น้องร้องโอ๊ยเสียงดังเลยเหมือนกับโดนอะไรกัด
มันเป็นแผลที่น่องขวาเป็นแผลใหญ่ฉีกขาดแบบนี้ค่ะ
ซึ่งทีนี้คุณผู้ชมเราอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังนะ
เพราะว่าเราได้คุยกับน้องอเล็กซ์ด้วย
น้องอเล็กซ์บอกว่าวันนั้นผมกำลังเล่นน้ำนะ
แล้วปลาน่ะก็มากัดที่ขาน้องอเล็กทำไงอะ
เอามือชกไปที่ตาแล้วก็ปากของปลา
น้องอเล็กเนี่ยเล่ามันมากนะบอกว่า

เพราะว่ามันก็พยายามกระชากน้องลงน้ำนะ
โชคดีที่น้องชอบดูสารคดี

ดผ่านไปผมก็เอ้ยเนี่ยเนี่ยผมเห็นอะไรเดี๋ยวไม่ดำ
ด้านล่างมันกัดผมมันดึงผมลงมาครับ
จริงเหรอเนี่ยผมตกใจผมก็เลยต่อยจมูกมันกับตามัน

เจ็บครับแล้วทีนี้ผมก็เลยปล่อยแล้วทีนี้มันก็ปล่อยผมทีนี้ผมก็รีบว่ายน้ำขึ้นฝั่ง ตัวใหญ่
ลูกเห็นเห็นเป็นตัว

ยาวแบบนี้ครับ หัวยาวแบบนี้ใหญ่น่าจะแบบ ยาวเหรอ โอ้โห

โอ้ยาวเป็นเมตรนะฮะแล้วก็ตัวอ้วนเหมือนกันนะฮะ
นี่ดูบาดแผลที่โดนกัดขนาดแผลลึกขนาดนี้
แต่ตอนนั้นน้องอเล็กบอกว่าผมนะต่อสู้กับมันเลยครับ
ผมเนี่ยโอ้โหรู้เลยว่ามันเป็นฉลามหัวบาดครับ
ผมเนี่ยต่อสู้กับมันเต็มที่ชกชกมันแบบนี้นะฮะ
น้องอเล็กเนี่ยคุณแข็งแกร่งมากนะ
แล้วก็ฉะฉานมากเลยในการตอบนะฮะ
แล้วก็พ่อของน้องอเล็กก็เล่าให้ฟังบอกโอ้โห
น้องตอนที่โดนเหมือนสัตว์อะไรบางอย่างกัดอยู่ริมทะเล
เพราะน้องลงไปเล่นน้ำห่างจากฝั่งนิดเดียวเองคุณนะ
สักพักหนึ่งลูกมีลักษณะเหมือนแบบโอ้โหดิ้นอยู่
แล้วเหมือนโดนอะไรกัดตะโกนออกมาว่าโดนอะไรกัดนะฮะ

หลังจากที่น้องตะโกนนะฮะก็มีผู้ประกอบการที่ชายหาดนะฮะ
ร้านอาหารอะไรต่างนะมีคนลงไปช่วยเยอะเลย
แล้วก็ช่วยน้องขึ้นมาจากทะเลได้
จนกระทั่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
อันนี้คือการให้ข้อมูลของน้องอเล็กนะ
บอกผมสู้กับมันจนผมรอดชีวิตมาได้ครับ

ทีนี้นอกจากน้องอเล็กเนี่ยได้ฟังน้องเล่าแล้วเนี่ยนะ
เราก็ต้องไปถามทางผอศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเล
และชายฝั่งอันดามันตอนบนจังหวัดภูเก็ต
ก็คือดรก้องเกียรติกิติวัฒนาวงศ์
เมื่อวานเขาไปตรวจพื้นที่ตรงชายหาดกรรมลากันนะ
แล้วก็ไปพูดคุยกับน้องอเล็กนี่แหละ
เออผอศูนย์วิจัยเนี่ยบอกนะคะบอกว่าเบื้องต้นนะสงสัย
สงสัยฉลามอยู่สองชนิด

คือพูดถึงฉลามบูชาร์กฉลามหัวบาก
หรือว่าฉลามแบ็คทริปฉลามครีบดำหูดำนี่แหละ
พอบอกแบบนี้ส่วนใหญ่นะที่เราเจอตรงชายหาดกรรมลาที่กระทู้
จะเจอเป็นฉลามหูดำหรือว่าฉลามครีบดำ
ซึ่งกรณีที่น้องเจอเนี่ยตัวผอเนี่ยผอคิดว่า
อาจจะเป็นฉลามบลูชาร์คหรือว่าฉลามหัวบาก
ซึ่งตอนนี้ไม่ยืนยันนะว่าปลาที่กัดน้องปลาฉลามที่กัดน้อง
จะเป็นสายพันธุ์ไหนกันแน่แต่มันเกิดจากฉลามแน่

ผอคะที่คนในพื้นที่เขาบอกว่าเป็นปลาอะไรนะ

กปลาสากครีบดำ
ซึ่งจริงปลาสากมันก็ทำอันตรายกับมนุษย์ได้

ปลาสากเป็นปลากินเนื้อเหมือนกันนะฮะ
เพราะเมื่อวานที่เราไปคุยกับทางทั้งผู้ประกอบการ
แล้วคนที่มาเล่นเซิร์ฟมาให้บริการเซิร์ฟตรงนั้นเขาบอกว่า

ผมไม่เคยเจอปลาฉลามเข้ามาในเขตตรงนี้เลย
ตรงเขตน้ำตื้นด้วยผมไม่เคยเจอเลย
แล้วพวกเขาก็เชื่อว่าเป็นปลาสาก

อาจจะเข้าใจผิดว่าขาน้องเป็นปลาตัวเล็ก

ใช่เพราะว่าเอาจริงปลาสากมันก็เป็นสัตว์ที่แบบมีกราม

กับทางผอศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลเนี่ยนะคะ
พอบอกว่าตัดเรื่องปลาสากออกไปได้เลย
พอบอกว่าตรงจุดนั้นเนี่ยมันไม่ใช่บริเวณแหล่งหากินของปลาสาก
แล้วก็บาดแผลที่เจอเนี่ยเป็นแผลที่เกิดจากฉลาม
คือดูจากฟันอะบาดแผลจากฟันที่มันปรากฏอยู่ที่ขาน้องอะ
คือมันมีฟันบนแล้วก็ฟันล่างอยู่รวมกัน
อีกคนที่น่าจะตอบได้เหมือนกันหลังจากดูบาดแผลนี้แล้ว
ก็คืออาจารย์ทรธรรมรงนาวาสวัสดิ์นะฮะ
ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิเวศทางทะเล
แล้วก็รองคณะบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ถ้าเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับเรื่องทะเล
ต้องถามอาจารย์ทรอาจารย์ทรให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่า

เบื้องต้นค่อนข้างจะมั่นใจว่าเป็นฉลามเป็นฉลามหัวบาดครับ
ซึ่งฉลามหัวบาดอยู่ได้ทั้งในน้ำลึกแล้วก็ขึ้นมาที่น้ำตื้น
ส่วนสาเหตุที่ฉลามกัดคงคิดว่าขาเด็กเป็นอาหาร
เนื่องจากมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ในน้ำ
แต่พอกัดแล้วไม่ใช่ก็ไม่กัดซ้ำแล้วก็ไหว้หนีออกไปนะครับ
อาจารย์ทรยังบอกอีกว่ามั่นใจว่าไม่ใช่ปลาสาก
อย่างที่มีใครหลายคนเข้าใจกันอย่างแน่นอน
เนื่องจากปลาสากมีปากที่เล็ก
และลักษณะการกัดของปลาสากจะไม่เป็นแบบนี้คุณ
แต่แผลเด็กแผลนี้ลึกเหมือนกันนะคุณนะ
โอ้โห น้องอเล็กก็เก่งมากเลยไม่ร้องไห้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคุณ
พอมันเกิดเหตุการณ์น้องอเล็กซ์ขึ้นมาแล้ว
ทางอบตกรรมลาเนี่ยเขาก็ตั้งเป็นแบบติดตั้งป้ายเตือนนะ
เตือนนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับเรื่องของการลงเล่นน้ำ

แต่ป้ายนี้ไม่ได้ว่าแจ้งเตือนระวังฉลามนะ
แจ้งเตือนระวังสัตว์น้ำ
ที่อาจจะทำให้เกิดอันตราย
เขาจะมีปักอยู่แบบนี้ค่ะอยู่ทั้งหมด
ซึ่งทางด้านรองนายกอบตกรรมลาเนี่ย

จะทำเป็นการสร้างหอคอยบีชการ์ดคุณ
เป็นหอคอยสูงอย่างน้อยจะช่วยดูแล
ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติที่มาเล่นน้ำ
เพราะมันสำคัญนะเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
ใช่ทีมข่าวของเราคุยกับน้องอเล็กต่อนิดหนึ่งนะ
ถามว่าน้องอเล็กน้องอเล็กอยากให้เจ้าหน้าที่เขาทำอะไร
น้องอเล็กบอกว่าผมไม่อยากให้เจ้าหน้าที่นะครับ
โดรนเลยครับบินขึ้นไปสำรวจเลยนะครับ
แล้วก็ขึ้นฮอเลยครับสำรวจดูซิว่ามีปลาฉลามอะไรอยู่แถวนี้
เท่าไหร่ยังไงครับน้องอเล็กนี่ฉะฉานมาก

ส่วนบรรยากาศที่หาดกรรมลาวันนี้คุณ

เพราะว่าพอเขาติดป้ายเตือนแล้วนักท่องเที่ยวจะกลัวไหม

นี่ค่ะตอนที่เราไปดูเนี่ยเอาจริงก็มีนักท่องเที่ยวชาวไทย
ชาวต่างชาติมาปกตินะยังลงไปเล่นน้ำ
เห็นไหมคุณไปเดินลุยน้ำอยู่นอนอาบแดดอยู่
เราไปคุยกับนักท่องเที่ยวคนหนึ่งค่ะคุณภัยชยน
คุณภัยชยนมาจากเชียงรายเลยนะ

แล้วพอมาถึงก็รู้ข่าวนี่แหละว่ามีเด็กถูกฉลามกัด
เรื่องนี้เนี่ยตัวนักท่องเที่ยวบอกว่า
เอาจริงคือชายหาดตรงนี้เท่าที่ผมมาดูเนี่ย

ถ้าเกิดจะให้ลงเล่นน้ำถามว่าผมกลัวไหม
คงไม่กลัวหรอกแต่ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังนั่นแหละ

มันก็ไม่ได้มีปลาตัวใหญ่อันตรายอะไร

เหตุการณ์ฉลามกัดมันไม่ได้เกิดขึ้นประจำนะคะ

ก็เห็นลูกปลานะครับเป็นฝูงๆเนี่ยก็มามาหากินมาเล่นตามที่น้ำตื้นๆอะไรอย่างนี้ครับ
คิดว่าฉลามก็คงจะมาหากินพวกพวกปลาเล็กๆพวกนี้ด้วยเลยครับ

คง ไม่ไม่น่าจะกลัวนะครับ
เพราะว่าเพิ่งเพิ่งมาเห็นหรือว่าทราบข่าวนะครับไม่ได้เกิดเป็นประจำอะไรเงี้ยครับ
นี่แหละค่ะแล้วก็เช้าวันนี้ทางด้านในอำเภอกระทู้
ในอำเภอศิวัตรระวังกุลเนี่ยก็มาตรวจสอบตรงชายหาดกรรมลาอีกด้วยเหมือนกันนะคะ
เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว

เจ้าหน้าที่จะต้องเตรียมอุปกรณ์การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวเอาไว้
ถ้ามันเกิดเหตุเกิดกรณีฉุกเฉิน
เราคุยกับนายอำเภอแล้วเราก็ไปย้ำถามกับคนในพื้นที่
ไปถามพ่อค้าแม่ค้าอีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะคุณนัก
พวกพ่อค้าแม่ค้าคนในพื้นที่เขาบอกว่าไม่คิดว่าเป็นฉลาม
ยังไงก็น่าจะเป็นปลาสากหูดำ
เพราะว่าปลาสากดำเพราะว่าตรงนี้มันมีปลาสากอยู่ชุกชุม
แล้วล่าสุดเนี่ยพอไปดูเนี่ยตอนนักข่าวของเราไปเดินดู
มันก็เห็นเป็นฝูงปลาตัวเล็กอยู่ตรงริมชายหาด

ว่าเป็นปลาสากมันเข้ามากินปลาตัวเล็กอย่างนี้
แล้วทีนี้มันกำลังเข้าในน้ำตื้น
พอดีเด็กลงไปเล่นน้ำในจังหวะนั้นพอดี

อันนี้ทางด้านของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่

แล้วก็ต้องชี้แจงกับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการ
ชาวบ้านนักท่องเที่ยวให้ชัดเจนว่าตกลงแล้ว
แหล่งตรงนี้มันจะมีปลาฉลามหัวบาด
หรือว่าฉลามครีบดำเข้ามาได้หรือไม่
มีจำนวนเท่าไหร่มากน้อยเพียงใด
อะไรอย่างนี้ต้องชี้แจงให้ชัดเจนนะครับ